ผู้ชายคนหนึ่งหัวร้อน หัวจะไม่ร้อนได้ไงเขามีเมีย
จับภาพในรัชชานนท์คนไหนเสื้อสีน้ำเงินนะรัชชานนท์เนี่ย
นะครับหรือว่าบิวอายุยี่สิบกับนายสารัฐอายุสามสิบ
คนนี้ชื่อออฟ มาเคลียร์ใจกันหลังจากออฟมาติดพันเมียของบิว
ทั้งคู่ตกลงกันไม่ได้ชกต่อยกันก่อนในบิวสู้ไม่ได้เอาปืนออกมาครับ
ปืนอยู่ในกระเป๋าออกมายิงใส่ออฟสามนัดเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงแล้วหนีไปฮะ
ส่วนในออฟถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัสคุณผู้ชมครับ
พลเมืองดีส่งโรงพยาบาลนวมินทร์เก้าเหตุเกิดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองนะ
หน้าแฟลตเกรียงไกรที่ผมบอกแฟลตยี่สิบสาม พันตำรวจเอกกฤษพลเพชรสดศิลป์
ท่านผู้กำกับการสอนอล่มเกล้าลงพื้นที่ไปกับฝ่ายสืบสวน
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุไปเจอรอยเลือดนี่ฮะรอยเลือดที่คุณผู้ชมเห็น
สืบสวนทราบว่าทั้งคู่นัดเคลียร์กันหน้าแฟลตนี่แหละต่อหน้าฝ่ายหญิง
แต่ตกลงกันไม่ได้บิวก็เลยคว้าปืนออกมายิงออฟ
ต่อมาตำรวจสนร่มเกล้านะครับนำกำลังเข้าจับกลุ่มในบิวที่หน้าแฟลตเจ็ด
มีของกลางด้วยเป็นปืนไทยประดิษฐ์ชนิดลูกโม่ขนาดจุดสามแปด หนึ่งกระบอก
กระสุนปืนขนาดจุดสามแปดหกนัดปลอกกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดหก
ขอไปสองปลอก กระเป๋าสะพายหนังสีดำใบหนึ่งนะฮะ
จึงแจ้งข้อหาพยายามฆ่ามีปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พกพาปืนไปในที่ทางสาธารณะ แล้วก็เอาตัวพร้อมของกลางในส่งพนักงานสอบสวนสอนอร่มเกล้า
ดำเนินคดีต่อไปครับรักสามเศร้าครับ